สุดครับทางการรัสเซียออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของขบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนของกลุ่มไอซิสนะครับ
โดยบอกว่าตุรกีเป็นผู้ค้ามรายใหญ่
พร้อมระบุว่าประธานาธิบดีของตุรกีพร้อมกับครอบครัวมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ
กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงเปิดเผยหลักฐาน
เกี่ยวกับการลักลอบค้าน้ำมันผิดกฎหมายของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสรามในอีรักและซีเรียหรือว่ากลุ่มไอซิสนะครับ
โดยมีประเทศตุรกีเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของขบวนการคารวานรถบรรทุกน้ำมันเหล่านี้
และยังเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด
สร้างรายได้ให้กับกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้อย่างมหาศาลในแต่ละปีครับ
ด้านนายอนาโทลีแอนโทนอฟนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่า
ตอนนี้กลุ่มไอซิสใช้เส้นทาง สาม เส้นทางหลักในการขนย้ายน้ำมันเถื่อนเหล่านี้
่งหน้าผ่านไปยังอีรักษ์และซีเรียไปยังพรมแดนของประเทศตุรกี
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่านักรบถึง สองพัน คนพร้อมด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน
รวมถึงยานพาหนะ สองร้อยห้าสิบ คัน ถูกส่งไปยังกลุ่มไอซิสและกลุ่มอัลนุสราผ่านตุรกีครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาทางตุรกีไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเพื่อหยุดยั้งขบวนการเหล่านี้แต่อย่างใด
นอกจากนี้ตามข้อมูลที่รับทราบมายังพบนะครับว่านายเรเจฟเทยิปแอโดอานประธานาธิบดีของตุรกีและครอบครัว
มีส่วนเข้าไปผัวพันเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน
อย่างไรก็ตามผู้นำตุรกีได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้แล้ว
พร้อมกับระบุว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและจะยอมลาออกจากตำแหน่งหากพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นความจริงครับ